เขานำปลาดุกเอามาแปรรูปทำน้ำพริก
บอกเลยว่าน่ากินมากคุณค่ะ น้ำพริกปลาดุกเหรอ
น้ำพริกปลาดุกเป็นยังไงใครเคยกินบ้าง
นึกถึงแต่น้ำพริกปลาทูใช่ไหม

แต่นี่ค่ะมากันที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มประมงหมู่บ้านห้วยน้อย
อยู่มหาชัยอำเภอไสงามจังหวัดกำแพงเพชร
มาดูการทำน้ำพริกปลาดุกสองแดดกันหน่อย
นี่ค่ะเขาทำส่งขายไปแล้วประสบความสำเร็จมาก
เขาบอกว่ากระแสตอบรับนี่ดีมากเลยนะคุณ
ซึ่งสมาชิกเนี่ยเขาจะแบ่งหน้าที่กันทำงานเป็นระบบระเบียบนะ
เริ่มตั้งแต่กระบวนการเตรียมวัตถุดิบหั่นปลาทอดบด
จนมาสู่กระบวนการผลิตนะคะแล้วก็บรรจุพันธุ์นะคะ
เน้นความสะอาดใส่ใจรสชาติเก็บไว้ได้นานถึงสามเดือนเลยนะ
ไม่ใส่สารกันบูดน่ากินมาก
ทำการตากแดดเรียบร้อยแล้วมาทอดอย่างนี้หอมอะ

สำหรับปลาดุกที่นำมาใช้ทำน้ำพริกนะคะ
มาจากบ่อเลี้ยงที่ทางวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงไว้

แล้วก็จะใช้เศษไก่โครงไก่จากโรงงานชำแหละ

ลดต้นทุนการผลิตได้ดีกว่าซื้ออาหารสำเร็จรูป
เขาว่าอย่างนี้แล้วก็ยังมีน้ำพริกปลาดุกขายแล้วเนี่ย
วิสาหกิจชุมชนเขามีปลาดุกตากแห้งด้วย

มีปลาดุกตากแห้งหรือว่าปลาดุกสองแดด
มีกุญเชียงปลาปลาดุกร้าปลาดุกสดขายมีหมดเลย

คือทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้แต่ละเดือนเนี่ย
ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท
และวิสาหกิจชุมชนกลุ่มประมงหมู่บ้านห้วยน้อยแห่งนี้
ก็ได้รับเลือกให้เป็นวิสาหกิจชุมชนชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ของจังหวัดกำแพงเพชรไปเลยจ้ะ
ปรบมือให้เลย
ปังจะบอกว่าปกตินึกถึงแต่น้ำพริก น้ำพริกปลาดุกฟูอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้คล้ายกันแต่เป็นน้ำพริกปลาดุกแบบแดดอะ

เวลาเอามากินกินกับเมนูไหนเดย์

คลุกข้าวสวยร้อนดิฉันว่าก็ดี
นิดนึงอะแค่นั้นอะ อุ้ย

ก็ติดต่อไปได้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยน้อยนะคะ